เราเปิดเต็นท์ออกมา แวบแรกเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อคืน
สถานที่เนี่ยมันแปลกตา บ้านที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่กระต๊อบเฉย
แล้วมันก็ไม่มีใครอยู่

มันคือป่าช้าสู่ศาล

แล้วเฮียบอกขอตัวไปทำธุระนะครับ
ป้าก็บอกแป๊บนึงนะเฮียไหน

เพิ่งเสียชีวิตจากโรคตับแข็งเนี่ย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพล
ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่

ทีมงานของเรารอทุกท่านอยู่นะครับ
และสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
พร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปพบกับนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
แขกของเราในค่ำคืนวันนี้

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งก็แล้วกันครับ
ครั้งนี้นั่งอยู่ตัวเป็นตรงนี้เลยครับ

เราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

เพิ่งเห็นหน้ากันนั่งคุยกัน
เห็นตาสบตากันเป็นครั้งแรก

และวันนี้คุณกี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ก็ช่วงประมาณปีที่แล้วครับช่วงธันวา

ก็ย้อนกลับไปก็คือช่วงธันวาปีที่แล้วนะครับ
ก็เป็นช่วงแบบวันหยุดยาวนะครับ
ช่วงวันที่ห้าธันวานะครับ
เป็นต้นไปก็คือหยุดประมาณสักสิบวัน

แล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ด้วย นะครับ

เอ๊ะผมเนี่ยอยากจะออกแบบไปจาริกต่างจังหวัด

ไปไหว้พระทำบุญอะไรอย่างนี้
พี่ชายผมก็เลยแนะนำว่าลองไปเชียงใหม่ดูสิ
ลองไปวัดอยู่ที่อำเภอแม่ริมแล้วกันนะครับ
ที่แบบคนคนพุทธเนี่ยจะชอบแบบไปไหว้ที่นี่นะครับ

ผมก็ว่าจะไปสักสามวันสองคืนนะครับ

ผมก็แพลนไว้เลยว่าเดี๋ยวนั่งรถไฟไปดีกว่า
เพราะว่าไม่อยากขับรถไปเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับ
ก็ กำหนดเดินทางเรียบร้อยนะครับ
ก็ออกจากกรุงเทพเนี่ยช่วงประมาณสักช่วงบ่ายนะครับ
ไปถึงที่นู่นก็ประมาณสักตีสี่นะครับ

เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบขับรถกันไปนะครับรถไฟเนี่ยที่ผมไปเนี่ยนับได้เลยว่าแบบมีน้อยมากนะครับ
รถโดยสารยังไม่มีอะไรเลย ถูกต้องครับเพราะว่าแถวนั้นจะเริ่มก็คือประมาณสักตีห้าครึ่งใช่นะครับ
ผมก็นั่งรออยู่ที่สถานีเนี่ยรอ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินไปรับไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ

ต้องรอมันเช้าก่อนเพราะเราแบบไม่ค่อยคุ้นทางนะครับ
ก็ไปวันแรกไปถึงเสร็จปุ๊บ
ผมก็ไปเช่ามอไซค์เสร็จก็คือที่พักนี้
ผมจะเดินทางก็คือไปทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ก็ติดต่อกับคุณป้าเขาเอาไว้นะครับ
พอไปถึงเนี่ยช่วงประมาณสักเจ็ดโมงแล้ว

บอกได้เลยชั้นสองติดห้องของเฮียนะครับ

ผมจะเรียกเขาว่าเฮียเพราะว่าผมไปบ่อยนะครับ
แต่มารอบนี้คุณป้าเนี่ยเป็นแฟนของเฮียเนี่ย
เขาก็จัดการที่พักให้ผม
ผมก็บอกคุณป้าครับผมแบบไม่ได้เข้าพักนานนะ

เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปไหว้พระทำบุญ

บอกว่าสามวันสองคืนครับคุณป้า
พอไปถึงเก็บของเข้าที่พักเสร็จเนี่ย
ผมก็เตรียมสัมภาระที่ต้องใช้อยู่ในป่า
ก็คือพวกเต็นท์พวกอุปกรณ์ค้างแรมนะครับ
คุณป้าครับจากนี่ไปถึงอำเภอแม่ริมเนี่ยไกลไหม
เพราะว่ามันค่ำมืดแล้วเนี่ยทางเส้นนั้นเนี่ยมันเปลี่ยว

เพราะว่าแม่ริมเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่าง
ก็จะเป็นพวกม่อนอะไรสักอย่างนะครับเยอะแยะไปหมด
ทางขึ้นเขาคดเคี้ยว
ก็แผนแรกก็คือผมเนี่ยไปถึงเนี่ยผมอยากจะไปเที่ยวม่อนแจ่มก่อน
ก็คือแบบไปถ่ายรูปไปซื้อของฝากอะไรนะครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ว่าไปถึงเนี่ยก็คือช่วงประมาณสักช่วงเที่ยงแล้ว
แต่คราวนี้สถานที่ก็คือที่วัดนี้ที่ผมจะไปเนี่ย
มันต้องออกไปอีกประมาณสักสามสิบกว่ากิโล
และมันเป็นสามสิบกิโลเนี่ยที่ต้องขึ้นเขาด้วย
แล้วพอผมไปเนี่ยระยะทางนะพี่แจ๊คจากถนนใหญ่เนี่ย
สามสิบโลเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งทางเรียบเนี่ย
มันแป๊บเดียว ประมาณสี่สิบนาทีถึง แต่คราวนี้ขับขึ้นเขาไว้พี่แจ๊ค แป๊บเดียว ครับ
มันเลสประมาณสักเกือบสองชั่วโมงครับ
แล้วสถานที่ที่ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแบบภูเขาหลายลูกครับ
กว่าจะถึงวัดนี้เพราะว่าอยู่จะอยู่บนยอดเขาเลย
แล้วจุดสังเกตนี้ก็คือมันไม่มีบ้านคนเลยครับพี่แจ๊ค
บ้านคนเนี่ยไม่มี และที่สำคัญนะครับ
ผมไม่เจอแบบเขาเรียกอะไรสิ่งมีชีวิต
คือแบบมันเงียบอะครับพี่แจ๊คคือแบบเป็นวัดอยู่กลางป่าจริงคือแบบมันวิเวก
บ้านเรือนเนี่ยหาได้น้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้กับวัดแล้ว
แต่ระหว่างทางนั้นแก็บนั้นคือไม่มีเลย
แล้วผมเนี่ยก็ตอนแรกผมคิดแล้วเราเนี่ยมาผิดทางหรือเปล่า
เพราะว่าเราเคยมาแค่ครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรก

เขาก็บอกว่าในพวกในอินเตอร์เน็ตเนี่ยเขาจะบอกว่าขับตรงไปเรื่อยเลยไม่ต้องเลี้ยวไหน
ผมก็สงสัยแล้วว่านี่ก็สี่โมงเย็นแล้วนะ

ก็ขับไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเนี่ยถึงวัดพอดี

ผมก็ขึ้นไปไหว้พระทำบุญนะครับ
แล้วก็นั่งกรรมฐานสักแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะหาที่พัก
แต่คราวนี้เนี่ยในวัดเนี่ยเจอแต่โยมแม่ชี
พระนี่ก็คือทำวัดเย็นกันเรียบร้อยแล้ว

ก็อะโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าเมืองดีกว่า
มันแป๊บเดียวก็คงขี่ประมาณสักสองชั่วโมง
แต่ขาลงมาเนี่ยมันจะขึ้นได้สองฝั่งนะครับวัดเนี้ยครับ

ขาขึ้นเนี่ยผมเนี่ยขึ้นทางปกติ
แต่ขาลงเนี่ยผมลงอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะเขาบอกว่ามันใกล้กว่าแล้วมันก็เร็วกว่า

ช่วงประมาณสักหกโมงแล้วพี่แจ๊คโพเพแล้ว
ไฟข้างทางเนี่ยไม่มีเลย
แต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันไกลขนาดนี้แล้วมันมืดขนาดนี้

ผมเกรงว่ามันจะอันตรายเพราะว่า
ลงเขาด้วยแล้วเราก็ไม่ชินทาง
และอีกอย่างเราขับมอเตอร์ไซคันเล็กไปด้วยนะครับ
เพราะเราเช่ามาก็เลยเออเดี๋ยวเราลองหาจุดกลางเต็นท์แล้วกัน
ที่แบบที่แบบอยู่ใกล้ชุมชนหรืออะไรตรงนี้นะครับ
ผมก็ขับลงมาประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นชุมชนนะ
เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราขอเข้าไปกางเต็นท์แล้วกัน

คือมันไหลลงเขามานะครับพี่แจ๊ค
หมู่บ้านนี้จะอยู่ทางขวามือนะครับ
คราวนี้เนี่ยผมก็เลยเลี้ยวขึ้นไปครับทางหมู่บ้าน
ผมก็เจอคนอยู่ประมาณสักสี่ห้าคน
เหมือนแบบเขากำลังเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ

คุณลุงครับผมเจอคุณลุงคนหนึ่งแก่นะครับ
บอกคุณลุงครับตรงเนี้ยในหมู่บ้านเนี้ยผมกางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างครับ อืม
คุณลุงบอกตรงไหนก็ได้เลยลูกตรงไหนก็ได้เลย
แล้วนี่ไปไหนมาบอกอ๋อผมขึ้นเพิ่งขึ้นไปทำบุญมาครับ
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นคุณลุงขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ก็เดี๋ยวจะกางเต็นต์ตรงไหนเนี่ยก็กางได้เลย

ก็บอกยังไม่ได้กินเลยครับขอฝากท้องสักมื้อหนึ่งได้ไหมครับ
เขาก็เลยบอกโอเคอย่างนั้นก็เนี่ยมีของให้กินอยู่
ก็อยากกินอะไรก็กินเลยนะครับ
เขาก็เลยให้เข้ากล่องผมมาเนี่ยกล่องหนึ่ง นะครับ
เขาก็เก็บของแล้วเขาก็กลับเข้าบ้านเขาไปนะครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยช่วงประมาณที่ผมกางเต็นท์เนี่ย
ก็คือประมาณสักหกโมงครึ่งได้แล้วแล้วไฟก็ไม่มีนะครับ
ผมก็เลยจุดตะเกียงนะครับที่แบบอุปกรณ์ตั้งแคมป์
แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเดี๋ยวเราทำวัดดีกว่านะครับ
เพราะว่าเราแบบมานอกสถานที่ด้วยและอีกอย่างเรามาคนเดียว นะครับผม
เดี๋ยวนะตอนนั้นเลือกกลางตรงไหนของหมู่บ้าน
คือหมู่บ้านนะครับมันไม่ใช่แบบหมู่บ้านใหญ่มากนะครับ
เล็กเล็กประมาณเท่ากับสนามฟุตซอล อืมเล็กมากนะ

เล็กมากเขาก็อยู่กันแค่สี่ถึงห้าคนเองนะครับแค่นี้เอง
แล้วอีกอย่างนะบ้านที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นแค่สองหลังเอง สอง อ่า
หลังก็คือผมผมขอกางตรงกลางนี้เลยละกัน

เพราะว่าเผื่อขอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เผื่อแบบ
เราแบบมาต่างถิ่นนะครับเราก็แบบไม่อยากเข้าใกล้บ้านเขาเกินไปนะครับ
ก็ปกติครับ
นอนกินข้าวนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิ
แต่สิ่งแต่พอยิ่งเข้ากลางคืนนะครับพี่แจ๊ค

มันเงียบมันวางเวงมากคือทำไมบ้านคนเนี่ย
ทำไมเขาแบบไม่คุยกันเลย
ทำไมเขานอนกันเร็วนะครับ
ก็หลังจากนั้นนะครับผ่านไปก็คือ

เพราะว่าตอนนอนก็คือนอนปกตินะครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็จะแบบเก็บของ
แล้วก็จะแบบไปขอบคุณคุณลุงที่แบบให้เราเนี่ย
ได้กางเต็นท์ถูกต้องครับ

เพราะพี่แจ๊คลองนึกสภาพนะครับ

แวบแรกเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อคืน
สถานที่เนี่ยมันแปลกตา
บ้านที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่กระต๊อบเฉย
แล้วมันก็ไม่มีใครอยู่
ผมเลยเริ่มเอกใจว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่
มันใช่หมู่บ้านหรือเปล่า นะครับ
ออกมาครับผมก็เลยลองสังเกต

คือที่ผมเข้าไปกลางเต็นต์เนี่ย
มันมีทั้งเชิงตะกอนมีทั้งหลุมฝังศพ
ผมก็เลยเอกใจว่าเอ้าที่ที่เรามาเนี่ยมันไม่ใช่หมู่บ้านแล้วนะเนี่ย
มันก็คือป่าช้าเพราะว่าพอเก็บของเสร็จเนี่ยผมรีบเก็บเลย

ไอ้บ้านสองหลังที่เรากางเต็นต์อยู่ตรงกลางเมื่อคืนอะ

มีครับพี่แจ๊คมีแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ
เข้าไปในกระต๊อบเนี่ยมันว่างเปล่า
คุณลุงที่เราเห็นเมื่อคืนเนี่ย ก็เรียกว่าแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตดีกว่า
ง่ายว่าไม่มีมนุษย์อยู่ตรงนั้น
อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ในกระต๊อบนั้น

คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเชื่อว่าผีเนี่ยมีจริง
คือพอผมออกมาจากตรงลานตรงนั้นน่ะ
มันมีป้ายเนี่ยปักอยู่ตรงหน้าต้นไม้ใหญ่
เขียนว่าป่าช้าสู่ศาล
ก็คือทำให้ผมรู้ว่าอ้าวที่เราเจอเมื่อคืน
สถานที่ที่เรากางเต็นท์หรือแม้กระทั่งข้าวที่เรากินเนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
นั่นคือประเด็นเลยนะเดี๋ยวนะไอ้ข้าวกล่องที่เขาให้มา

มันคือข้าวแล้วแบบมันมีไข่ต้ม
แล้วก็แบบมีน้ำพริกเหยาะอยู่แค่นั้นเองครับพี่แจ๊ค
แต่สิ่งที่แบบมันออกมานะครับที่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากินไปเนี่ย
มันไม่น่าจะใช่ของคนที่กินกันเพราะว่า
ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นของตั้งไหว้ศพอะครับพี่แจ๊ค
จะมีทูบหนึ่งดอกปักไว้แล้วสิ่งที่เรากินเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องเส้น ของคนที่เขามาตั้ง
แล้วคุณกี้ก็กินหมดกล่อง ด้วยความหิว ถูกต้องครับ
แต่กินแน่ใช่ไหม กินแน่ครับกินเนี่ย
กินแน่ครับพี่แจ๊คแต่จำรสชาติได้ว่าการกินเนี่ยคือมันจืด

อันนี้คือเคสที่ทำให้ผมเริ่มเชื่อว่า
สิ่งที่เราเจอเนี่ย เรามาอยู่ในห่วงเวลาของเขา
สถานที่ของเขาอันนี้คือเคสที่ผมเจอวันแรกนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยรีบเก็บของกลับเข้าที่พัก
ผมก็เลยถามคุณป้าบอกคุณป้าครับ
ผมเนี่ยไปทำบุญมาแล้วผมก็ไปกางเต็นต์แถวนั้น

ก็บอกลงมาจากวัดประมาณสักสองกิโลครับ
คุณป้าบอกเฮ้ยแถวนั้นน่ะมันไม่มีที่กลางเต็นท์เลยนะหนู
เพราะว่ามันมีแต่พวกป่าช้าป่าช้าล้างอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ชาปนกิจตรงเนี้ย
แสดงว่าเราไปนอนตรงไหนมาบอกอ๋อผมไปนอนในป่าช้ามาครับ

หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้คือคืนที่ผมกลับเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว
แล้วผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปนอนดอยอินถนนนะครับ
คุณป้าก็บอกอะเต็มที่เลยลูกเดี๋ยวคุณป้าปิดโรงแรมแล้ว
ก็เพราะว่าตอนนั้นช่วงประมาณสักสองทุ่มแล้ว
ผมก็บอกผมหิวแล้วครับเดี๋ยวผมขอออกไปกินข้าวก่อน

ผมกลับมาเนี่ยช่วงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ
เพราะว่าไปเดินตลาดแถวนั้นมาด้วย

ห้องผมเนี่ยอยู่ชั้นสองนะครับติดกับห้องเฮีย
ผมเจอเฮียเนี่ยเดินลงมา
เฮียถามเอ้าปีนี้มาเร็ววะเนี่ย

อ๋อใช่ครับเฮียเพราะว่าได้ช่วงหยุดยาว

ว่าพรุ่งนี้บอกเดี๋ยวไปดอยอินทนนท์ครับ
ผมก็บอกอะเฮียเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
เดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ

ที่ดอยอินถนนเดินทางปกติเลยครับ

เดี๋ยวจะขึ้นไปชมพวก

เป็นจุดชมวิวจุดชมวิวนะครับ
เลยพระธาตุขึ้นไปหน่อยนะครับ
กางเต็นท์เสร็จเนี่ยอันนี้ก็คือกางเต็นท์ในที่อุทยานเลย

แล้วมันเขาเรียกว่าจุดชมวิวเนี่ย
เขาจะเริ่มเปิดให้ขึ้นก็คือประมาณช่วงตีห้า

ผมก็เลยไปคุยกับน้องที่ว่าเป็นไก๊เนี่ย

ผมเป็นไม้แรกเลยที่จะต้องพา

เดี๋ยวน้องไปกับพี่ได้ไหม

แล้วไปช่วงเช้าด้วย นะครับ
น้องบอกได้เลยพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราออกสักตี

ก็ด้วยความที่แบบแลกเบอร์กันเรียบร้อยนะครับ

ช่วงประมาณสักตีสามอาบน้ำแปลงฟันนะครับ

น้องเขาบอกพี่เดี๋ยวออกมาหน้าจุดกลางเต็นต์ได้เลย

เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันเพราะว่าการเดินเดิน
เขาเรียกอะไรเดินอยู่ในอุทยานของเขาอะช่วงประมาณสักสามกิโลนะเขาบอกว่าต้องรีบไปพี่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี

พี่ถ้าเกิดขึ้นไปนะ

เพราะว่ามันเป็นหน้าผาด้วย

ช่วงตรงจุดกลางเต็นท์ผมก็ออกเดินทางช่วงประมาณสักตีสี่ครึ่งนะครับผ่านตรงโค้งกมที่สามสิบสอง สามสิบสามเนี่ย มัน
เป็นข้างทางนะครับมันจะถ้าเกิดใครที่ไปตรงช่วงนั้นน่ะจะเห็นว่ามันจะเป็นทางโค้งแล้วแบบมันสวยมากเลยทางขวาเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ภูเขานะครับเป็นแบบหน้าผานะครับทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเวิ้งแบบหน้าผาลึกลงไปเลยจะเป็นทางโค้งพอดีนะครับ

นะ ถ้าเกิดเขาทักเนี่ย พี่ไม่ต้องตอบอะไรนะ เดี๋ยวไปถึงข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟัง ด้วยความที่ผมมาคาใจอยู่แล้ว ถ้าเกิดพูดมาแบบนี้ไม่ดีแน่ ๆไม่ดีแน่ๆนะครับผมก็เลยไปตามที่น้องเขาบอกแต่ผมก็ยังเจครับ อืม อคุณลุงคนนั้นน่ะ นั่งยองๆอยู่ ข้างทางปกติ ถูกต้องครับพี่แจ็คถูกต้องครับ คือมันเป็นทางโค้ง อย่างนี้นะ แกนั่งยองๆเฉย อืม หมายถึงว่า ก็ขี่ผ่าน คุณลุงคนนั้นไปเ ออเออเออ แกนั่งแบบไหน
แล้วหันหน้าออกมาถูกต้องครับหันหน้าออกมาข้างถนนผมก็แบบ
แล้วผมก็ไปน้องเขาเนี่ยนั่งข้างหลังผมเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่
ทำไมนั่งซะชิดกันเลยหนาวหรือเปล่า
พอไปถึงก็คือช่วงเช้าแล้วตีห้าเนี่ยก่อนที่เขาจะคิวแรกเนี่ย
ผมก็เลยลองถามเฮ้ยน้องพี่ถามจริงเถอะมันมีอะไรเหรอ
ทำไมถึงห้ามเจอถ้าเกิดเจอห้ามทักห้ามพูดรีบขับไปให้เร็วที่สุดเลย
พี่ครับโค้งที่เราผ่านมาเมื่อตะเกียอืม
เขาก็ตายกันทุกปี แล้วก่อนที่หน้าพี่จะมาแค่สองอาทิตย์เนี่ย
มันมีข่าวดังที่เพิ่งจะออกทีวีเองที่ว่าเป็นรถกระบะเนี่ย
ลงเขามาเนี่ยแล้วคว่ำตายห้าศพ แล้วเขาบอกว่าเจอกันบ่อยมากเลยพี่ อ่าอ่าครับข่าวนั้นอ่า
นี่ถ้าเกิดพี่ไม่ขึ้นมากับผมนะผมไม่ขึ้นมาเลยผมจะรอให้เช้าก่อน
แล้วค่อยขึ้นมาพร้อมกันกับเพื่อนแต่ผมเห็นนะพี่เป็นคนขับไง
ผมเลยขอติดรถพี่ขึ้นมา ผมก็เลยเฮ้ยจริงเหรอน้อง
แล้วเมื่อกี้น้องเห็นไหมบอกเห็นพี่ผมถึงได้เกาะเอวพี่แน่นเลยไง
ผมว่าหุ้ยนี่เพิ่งเจอแบบจะเต็มเต็มตาเลยนะเนี่ย
น้องบอกใช่แล้วครับพี่ก็ เดี๋ยวขาลงเนี่ยพี่ก็ลงดีแล้วกันนะครับ
ผมก็ทำขึ้นไปเที่ยวปกติแล้วครับแล้วก็กลับมาช่วงเย็น
ซื้อของฝากแล้วจะกลับบ้านนะครับก็กลับมาถึงเชียงใหม่เนี่ยก็คือปกตินะครับ
ไม่มีอะไร ตื่นเช้าเนี่ยก็คือเช็คอินก็เช็คเอาท์นะครับช่วงเจ็ดโมง
เพราะว่าผมจะนั่งรถไฟช่วงประมาณช่วงสายนะครับกลับกรุงเทพ
ผมก็บอกป้าครับเดี๋ยวผมเช็คเอาท์นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปซื้อของฝากกลับบ้านและเดี๋ยวผมขอ ฝากป้าเนี่ยสวัสดีคุณลุงด้วย
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเจอกับคุณลุงตอนประมาณสักช่วงสี่ทุ่ม

คุยกันเล็กน้อยนะครับแล้วเฮียบอกขอตัวไปทำธุระนะครับ
ป้าก็บอกแป๊บนึงนะอืมเฮียไหนอืม
ก็เฮียเจ้าของไงที่ผมมากันทุกปีเนี่ย
เพราะปกติเนี่ยเฮียเขาจะนั่งดื่มอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ทุกวันเลยนะครับเป็นสายแบบแฮงเอาท์นะครับเฮียเนี่ย
ผมจะเจอบ่อยนะครับ ป้าบอกเดี๋ยวนะหนู เฮียเหรอ
เฮียเจ้าของเนี่ยนะใช่ครับป้าคือเฮียเนี่ย
เสียชีวิตจากโรคตับแข็งเนี่ย
สองเดือนที่แล้วก่อนเรามาเอง เฮียแกเสียไปเมื่อสองเดือน
ใช่ครับเพราะว่าผมเจอแกเนี่ยหกปีแล้ว ป้าแกไม่บอก
ไม่บอกครับเพราะว่าผมไปเนี่ยผมก็เริ่มเอกใจว่าเฮ้ยทำไม
ลุงทำไมเฮียเนี่ยปกติเนี่ยเฮียจะเป็นคนแบบเก็บเงิน
ให้ห้องพักแต่คราวนี้มาเป็นป้า อืมผมก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ย ครับ
คือมันเป็นทริปที่แบบไปทำบุญ
แต่เราอยู่ในห่วงเวลาที่แบบเจอทั้งนอนป่าช้า อืม
เจอทั้งข้างทางที่ห้าศพแล้วสุดท้ายก็คือเจอเฮีย ครับ
นั่นแหละครับพี่แจ๊คก็คือทริปเชียงใหม่สามวันสองคืนที่ผมไป
ตกลงแล้วเนี่ยการอยู่ในห่วงสมาธิการชอบทำบุญบ่อย
แล้วเจอพวกเนี้ย ดีป่ะ คือ อันนี้ถามด้วยไม่ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ยุโยงส่งเสริมให้คนแบบเฮ้ยถ้า กลัวเจอผีไม่ต้องไปทำบุญ
ไม่ใช่นะเพราะว่าตัวของคุณกี้เวลาเขามาเล่า
เขาเป็นสายวิปัสนาสายนั่งสมาธิ
จะชอบไปนั่งไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวไปทำบุญอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย เออก็ถึงถามว่า ครับ
หรือว่าสิ่งที่ที่เราทำบุญไปแล้วเขามาขอหรือเขารับรู้ ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเคสเรื่องของแบบสมมุติเราทำบุญ
เขารู้ว่าเราสามารถจะสื่อสารกับคนนี้ได้นะถ้าเกิดเราแบบมาเจอเขา
อย่างน้อยเขาแบบได้ทำบุญให้เรานู่นนี่นั่นนะครับ
แต่เวลาที่ผมเจอเนี่ยผมจะสังเกตหลายเคสแล้วคือ
ผมจะเจอเนี่ยผมจะลักษณะว่าเฮ้ยเนี่ยคือคนนะอืม
สมมุติเนี่ยผมนั่งคุย ถูกต้องครับเนี่ย ดูไม่รู้ว่าเป็นผี
สมมุติแบบผมนั่งคุยกับพี่แจ๊คอย่างนี้ก็คือเหมือนนั่งคุยกับเฮียอย่างนี้ครับ
อันนี้คนนะนี่คน ครับผมเลยแบบเวลาผมคุยกับใครเนี่ย
ผมจะแบบเฮ้ยใช่ไหมแบบสัมผัสตัวเฮ้ยจับต้องได้หรือเปล่า
เคสที่ลงมาแล้วแล้วเหมือนกับว่าตัวของคุณกี้อะ
จะต้องมากางเต็นท์ตรงจุดจุดนั้นนะนะผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าตอนนั้นคุณกี้ยังฝืนขับลงไปถึงตัวเมืองอะ
มันใช้เวลาค่อนข้างที่จะไกลแล้วมันเป็นทางลงเขา
เขาอาจจะมาช่วยมาบอกมาทำให้คุณกี้เห็นว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้าน
เพื่อที่คุณกี้จะได้พักค้างตรงนั้นจะได้ไม่ต้องไปเจออุบัติเหตุ
ที่มันอาจจะคาดไม่ถึงระหว่างทางก็ได้เพราะดูเหมือนว่าเขาเขาไม่ให้คงให้ข้าวกินด้วยนี่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขารับรู้แล้วว่าอ๋อเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญนะ
ทิศบุญส่วนกุศลให้สัมภเวษีผีไม่มีญาติ
เขาเหล่านี้ก็เลยมาตอบแทนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็แบบไม่ได้มาหลอกแค่นั้นเองครับ
แค่เจอแล้วตื่นเช้ามาที่นี่แบบไม่ใช่เหมือนที่เราเจอแบบเมื่อคืน
คนนี้ไม่อยู่แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่แบบจะเจอกันส่วนใหญ่นะ
ไม่ได้มาหลอกแต่ก็ทำให้ขนหัวลุกได้เหมือนกัน

นั่นคือเรื่องราวของคุณกี้

นั่นคือคุณกี้ครับที่มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับฟังกันในสถานีผีดุของเรานะครับ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุ
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเรารออยู่นะฮะ
เพื่อที่จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรานั่นเองครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เหมือนเดิม

ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่
ทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับคุณกี้ครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ